ขโมยขโจรเยอะจริงเลยค่ะ
หอพักแห่งหนึ่งในจังหวัดยะโสธร

แล้วขโมยอะไรไปได้หรือเปล่า

นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดเลยนะคะ
เวลานี้ประมาณตีห้าจากหอพักภาวนา
อยู่ที่ตำบลตาดทองอำเภอเมืองจังหวัดยะโสธร

ภาพวงกลมแดงนี่คือจับภาพคนร้ายเอาไว้ตอนที่เดินเข้ามาในหอพัก
ท่าทางดู ลับล่อมองซ้ายมองขวาเดินไปเดินมานะ
เดินผ่านห้องนั้นทีห้องนี้ทีเหมือนสังเกตอยู่ว่าจะขโมยอะไรสักอย่าง หรือเปล่า เออ ดีไป

เดินอยู่สักพักก็ตัดสินใจได้ว่าจะขโมยแล้ว
จะขโมยล่ะแล้วสิ่งที่โจรคนนี้ต้องการขโมยคืออะไร
คือ คือ รถมอเตอร์ไซค์ เอาของแพงด้วย
สีดำแดงคันนี้หมายเลขทะเบียนหนึ่งกไก่ขอไข่สามหกสามเจ็ดยโสธร
เข็นออกมาแล้วหายวับไปในความมืด มันว่างว่าบ้านหลัง นี้

มาเอ้า ตกใจอะ
รถมอเตอร์ไซค์ที่จอดไว้หายไป โอ้โห
ทำยังไงดีรีบเข้าไปแจ้งความก่อนเลยค่ะ
โดยนางสาวจิราพรเจ้าของรถคนนี้นะ
เธอเปิดเผยบอกว่าคืนก่อนที่รถจะหายเนี่ย
ตัวเองเนี่ยขับรถมอเตอร์ไซค์กลับจากที่ทำงานใช่ไหม
แล้วก็จอดรถไว้หน้าห้องพักเลยนะ
หน้าห้องพักเลยแต่ว่าเธอเนี่ยไม่ได้ล็อกคอรถ
ปกติเธอบอกปกติเธอจะล็อกคอรถทุกครั้งนะ
แต่วันนั้นน่ะน่าจะลืมไม่ได้ล็อก
จนกระทั่งช่วงบ่ายของอีกวัน

แล้วก็พบว่าเฮ้ยรถมอเตอร์ไซค์ที่จอดไว้หายไปไหน
ก็เลยตัดสินใจไปขอเปิดกล้องวงจรปิดของหอพักดู
แล้วก็พบเลยค่ะชัดเจนเลยเนี่ย
ชายอายุประมาณสามสิบปีได้
นี่นะสวมเสื้อแขนยาวกางเกงยีน
เข็นรถรถมอเตอร์ไซค์ของเธอเนี่ยออกไปทางด้านหลังห้อง
แต่ว่าเข็นไปหลังห้องก่อนตอนแรก

ผ่านกล้องวงจรปิดด้านหน้าชัดเจนแบบนี้แล้วหายไปอย่างไร้ร่องรอยค่ะ
เจ้าของรถยังฝากบอกคนร้ายอีกด้วยบอกว่า
ให้เอารถกลับมาคืนนะ
เพราะกว่าเธอจะเก็บเงินซื้อได้เนี่ย

ซึ่งจากวันที่เกิดเหตุจนถึงวันนี้ค่ะ
ยังไม่พบร่องรอยของคนร้ายเลยนะคะ
แต่เธอก็บอกว่าเธอก็ยังมีความหวังว่าจะได้รถจักรยานยนต์คันนี้กลับคืนมา
ฝากเจ้าหน้าที่ตำรวจช่วยติดตามจับคนร้ายและเอารถของเธอกลับคืนมาด้วยนะคะ